แต่คุณผู้ชมเราอัปเดตราคาของเนื้อสัตว์ไปแล้ว
ผลไม้ไปแล้วไปดูราคาของผักกันบ้าง
ผักชนิดนี้ราคาดีดีกระเพราต้นนี้โอ้โห

ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
คุณผู้ชมนี่ดูเห็นไหมว่าเขาซื้อขายกันในราคาเท่าไหร่

ที่มีการปิดการขายไปในราคา

ซึ่งต้องบอกว่าเป็นกะเพราที่มีราคาแพงที่สุด
เท่าที่เคยเห็นมาเลยก็ว่าได้
แล้วทางผู้โพสต์เขาระบุข้อความว่าแบบนี้
ปิดการขายกะเพราด่างต้นนี้ เจ็ดพัน บาทครับ
งดเข้าร้านข้าวเพราะกะเพราแพงมาก จริง

เคยเจอเหมือนกันคือหลังจากที่เขาโพสต์เรื่องราวนี้

มีคนเข้ามาคอมเมนต์คุณดูมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็แชร์เรื่องนี้กันเยอะมาก
หลายคนบอกว่าคือน้องเป็นกะเพราที่สวยมากจริงนะ

เอาจริงนะซื้อไปก็คือไม่กล้าทานนะคะ
จริงบางคนก็แซวขำว่าโอ้โหแล้วอย่างนี้ราคาข้าวผัดกะเพราจานนี้จะแพงขึ้นด้วยไหมเนี่ย
แล้วก็ยังมีคนแบบออกมาโพสต์ภาพกระเพราด่างของตัวเองที่เขาปลูกไว้

นับใบในใบละพันก็ว่าได้นะเนี่ย แต่เอาจริง
น้องใบตองในฐานะที่คุณปลูกต้นไม้มาก็เยอะ
คือทุกอย่างมันก็เกิดความผิดปกติได้หมดไงคุณ
ความด่างบางทีมันก็เกิดขึ้นจาก
เหมือนเป็นแบบเขาเรียกอะไรความผิดปกติทางพันธุกรรมบ้าง

แต่ว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้กับต้นไม้ทุกต้น

แล้วมันไม่ได้มีแต่กะเพราด่างนะคุณ
ว่ามันเป็นเรื่องราวของกระแส

เพราะหลายคนก็หันมาเนี่ยเออตำลึง ด่างได้
ทีโอ้โห ชะพูด่างเคยกินเมี่ยงคำไหม เมี่ยงคำแบบชะพูด่าง ก็ได้เนี่ยมะนาวด่าง
เราเคยนำเสนอไปก็มี ราคามันก็แบบขึ้นอยู่กับความสวยงาม

ดิฉันสงสัยนะว่าลูกกระถิ่นเม็ดกระถิ่นน่ะ

นุนด่าง ต้องลุ้นต้อง ลุ้น มันมีทุกอย่างจริงๆ อะคุณดูขิง ด่างเออ เฮ้ย ขิงด่าง
ขิงด่างได้เหรอ เราเคยนำเสนอกันไปมีเยอะแยะมากมายจริงๆเนี่ย
เคกัสโอ้ยมันมีเยอะคุณ เพราะฉะนั้นแล้วเอาเป็นว่าดิฉันว่านะใครที่ปลูก เยอะ
ไม้ด่างแบบนี้ก็อาจจะเป็นความชื่นชอบส่วนบุคคล
แล้วก็คงจะไม่ได้คิดว่าจะเอาผลผลิตไปทำกินอะไรขนาดนั้นหรอก

แบบมีความสวยงามก็เล่าสู่กันฟังแล้วกันเนาะ
ตามความชอบส่วนบุคคลนะคะ จริง
เอาเป็นกระแสเป็นเทรนด์ในช่วงนี้อะเนาะ